คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ
มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นดราม่าเมื่อหลายวันก่อน

เขาไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดมือดีที่แอบถ่ายใต้กระโปรงของเธอไปแล้วนะคะ
ซึ่งอีกหนึ่งสาวที่ออกอาการภาวะอยู่เหมือนกันก็คือเต้ยจรินพร
คือคุณเต้ยเนี่ยเขาบอกว่าได้ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์งานเดียวกับแพทิเซียกู๊ด
ที่โดนโรคจิตแอบถ่ายกระโปรงในงานวันนั้น
ซึ่งสาวเต้ยเองเนี่ยเขายอมรับนะว่ารู้สึกตกใจอยู่เหมือนกัน
แต่ว่ามั่นใจว่าไม่น่าจะตกเป็นเหยื่อถูกถ่ายใต้กระโปรง
เพราะว่าเธอไปถึงงานหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้น
และส่วนตัวก็ได้เซฟตัวเองมาเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ ไปงานเดียวกับน้องค่ะตกใจค่ะว่าแบบ

เต้ยแบบแอบได้เห็นรูปจากพี่ตากล้องที่สนิทกันด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นรูปแบบรองเท้าแล้วก็มีแบบมีแบบกล้องแปะอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีความแบบกลัวแต่ว่าเต้ยโชคดีคือเหมือนวันนั้นเต้ยมามาหลังแพทิเซียค่ะ
ไม่เจอน้องก็คิดว่าวันนั้นน่าจะรอดตัว
คือเต้ยเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงซับในข้างในอยู่แล้วค่ะ
ก็ safe safe ประมาณนึงก็กลัวนะคะก็มีแบบจะมีอะไรป่ะเนี่ยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรียกว่าจริงก็ต้องระวังตัวกันมากขึ้นไม่ใช่แค่เต้ยคนเดียวทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะส่วนประเด็นแก๊งเฟอร์บี้ที่ยังคงถูกจับตามอง
หลังจากที่มีประเด็นความรักระหว่างคุณแมทกับคุณสงกรานออกมา
ซึ่งในงานแจกปฏิทินล่าสุดเนี่ยชาวเน็ตเขาก็พุ่งเป้าไปที่มิ้นท์ชาลิดาที่นั่งห่างกับแมทว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งเต้ยเองที่อยู่ในงานวันนั้นคอนเฟิร์มว่าแก๊งเฟอร์บี้เนี่ยยังรักกันดีนะคะ
และล่าสุดในไอจีของคุณแมทพิวรณีเนี่ยเขาก็ลงรูปภาพ
พร้อมกับแคปชั่นว่าเออณเดชน์เป็นคนถ่ายให้นะคะ อ่า มีการเปิดคอมเมนต์เราด้วยนะ

และล่าสุดเธอเพิ่งจะลงรูปอีกหนึ่งรูป
ซึ่งก็คือเป็นรูปที่เธอเนี่ยถ่ายกับน้องหมา
แล้วบอกว่าอย่าดื้อกับพี่นะ
ซึ่งก็มีเหล่าแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจ

แต่ว่าเป็นการให้กำลังใจเธอแทนนะคะคุณผู้ชม

จริงแล้วเนี่ยดิฉันโฟกัสเรื่องของการแอบถ่ายใต้กระโปรงมากกว่า

แล้วผู้ชายคนนั้นเขา เจาะรูใต้ รองเท้าค่ะ อืม

จะได้ไม่ต้องแอบโดนดูใต้กระโปรง